เวลาเราอารมณ์ดีแล้วมีอะไรทำให้เราอารมณ์หงุดหงิด

คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีคนเดือดเหมือนกัน
เดือดทั้งคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
เดือดทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
อันนี้นี่คืออ่างเก็บน้ำอู่เรือ

คือคนไปร่องแพร่ที่เพชรบูรณ์ต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวนี้

กว่าคนวัยรุ่นมาเนี่ยมาตีกันแบบนี้ค่ะ

ก็เพราะนี่แหละฮะแม่เรากำลังมองวิวสวยนะภูเขาแม่น้ำ
สูดอากาศดีอารมณ์ดีปรากฏมีเรื่องทำให้
ใช่ค่ะนี่ดูนะตอนแรกเนี่ยนะคือทางฝากฝั่งวัยรุ่น
เขาวิ่งมาจากทางด้านขวาถือไม้มาท่อนหนึ่งก่อนไง
แล้วก็กระหน่ำตีไปที่วัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
เสร็จแล้วปุ๊บอีกกลุ่มนึงก็เห็นว่าอ้าวเพื่อนฆ่าถูกตีด้วยไม้
ก็เลยคว้าไม้คว้าก้อนหินเนี่ยกลุ่มที่ใส่เสื้อสีแดงส้มนี่แหละค่ะ
ก็ไล่คว่างใส่กลุ่มวัยรุ่นเสื้อสีน้ำเงินแล้วก็วิ่งหนีกันไป
ตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์ของนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่แพรอู่เรือเนี่ย
ไม่ใช่แค่คนเจ็บนะมอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็เสียหายไปหลายคันเหมือนกัน
พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคุณสืบสกุลเอ้ยมีคนเนี่ยมามาด่านั่นแหละ
เกี่ยวกับการกระทำแบบนี้บอกว่าหมดกัน

พอมีคลิปเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยต้องไปถามที่สภ.บึงสามพันเพราะว่าเขารับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เปรียบเทียบปรับตามกฎหมายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยดูจากในคลิปเนี่ยนะก็จะเป็นพวกเยาวชนที่ก่อเหตุก็เลยต้องเชิญผู้ปกครองเนี่ยมารับทราบแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนด้วยส่วนเรื่องทรัพย์สินที่เสียหายขณะเกิดเหตุที่ดิฉันบอกไปไงเขาวิ่งมาตีกันจนถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของนักท่องเที่ยวมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
ดังนั้นก็มีการตกลงชดใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางสภ.บึงสามพันเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะต้องเข้มงวดจะต้องกวดขันมากขึ้นเพิ่มความถี่รอบในการมาตรวจตราแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้นยิ่งวันหยุดด้วยนะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมากก็จะต้องเพิ่มอัตรากำลังตำรวจมา